ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

หนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ความรักของแม่คือรักแท้ที่บริสุทธิ์
แต่ความรักของคนที่ไม่ใช่แม่แท้
บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่เพียงใด
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
วันที่ฉันหอบผ้าหอบผ่อน
พาลูกออกมาเดินเล่ร่อนที่ถนน
วันนั้นเป็นวันที่ชีวิตฉันอับจนหนทางจนแทบจะหมดอาลัยตายอยาก

แต่ฉันก็ได้กำลังใจจากลูกของฉัน
ที่สำคัญฉันยังได้รับน้ำใจจากพวกครูครูที่โรงเรียนเมืองเก่ากำแพงแสน
ทำให้ฉันมีชีวิตมีความหวังอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้

ครอบครัวฉันมีกันอยู่สามคนค่ะ
มีฉันแล้วก็ลูกฉันอีกสองคน
คนโตเป็นผู้หญิงชื่อมิ้ว
คนเล็กเป็นผู้ชายชื่อหยก
เด็กทั้งสองนี่จริงแล้วก็ไม่ใช่ลูกของดิฉันค่ะ

ตอนนั้นเรายังอยู่กับแฟนอยู่ซึ่งเราไม่มีลูก
เราก็อยากได้เด็กเอามาเลี้ยง
น้องมิ้วเนี่ยค่ะพ่อแม่เขาเอามาทิ้งไว้หน้าบ้าน
ตอนนั้นน้องมิ้วอายุได้แค่หกเดือนเองค่ะ
สงสารก็เลี้ยงมาเหมือนอย่างกับลูก
แม่เพิ่งสอนหนูหลายอย่างเลยค่ะ
สอนหนูทำงานบ้านสอนหนูทำกับข้าวค่ะ
ก็เลี้ยงน้องมิ้วมาได้ประมาณสักสองขวบ

ตอนนั้นหยกอายุได้ขวบหนึ่งค่ะ

พอเราเห็นแล้วก็เกิดความสงสาร
พ่อแม่

และแม่พึ่งเขาก็เลี้ยงผมไว้จนตอนนี้ผมได้อายุเก้าขวบแล้วครับ
ประมาณเจ้ามิ้วห้าขวบ

ก็เอาเด็กสองคนนี้ไปอยู่วัดด้วย
อาศัยอยู่ที่วัดได้ห้าปี

ซึ่งพอมาอยู่กับเขาแล้วอยู่ไม่ได้
เราก็ต้องเอาเด็กหาที่อยู่ใหม่
ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน
มันงงมันตื้อไปหมดนะคะ
ตอนที่แม่ค่ะไม่มีที่อยู่ค่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าแม่เขาจะพาหนูไปที่ไหน
หนูก็นึกสงสารแม่นึกสงสารน้องค่ะ
ก็เลยโทรหาครูจอยซึ่งเป็นครูของเด็กสองคนนี้
ครูเป็นครูอยู่โรงเรียนที่น้องมิ้วกับน้องหยกเรียนอยู่นะคะ
น้องมิ้วกับน้องหยกเนี่ยเวลาย้ายมาตอนแรกเนี่ยด้วยความที่เทอมสองแล้ว
เขาก็จะอยู่ด้วยกันแค่สองคนเป็นเด็กเงียบไม่พูด
มีอะไรก็ทำด้วยกันแค่สองคน
พี่พึ่งเขาก็โทรมาหาเราก็ตกใจก็เลยบอกพี่พี่รอก่อนนะพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวเด็กไม่ได้เรียนหนังสือเด็กไม่มีที่อยู่
โรงเรียนเนี่ยมีบ้านพระครูหลังเก่าอยู่ก็ให้พี่เขามาอยู่ที่บ้านพระครูก่อน
พอฉันมาอยู่บ้านพักข้างโรงเรียนก็ได้เข้าทำงานเป็นแม่ครัว
ตอนที่มารับทำเป็นแม่ครัวโรงเรียนไม่เคยทำกับข้าวมาก่อน
วันแรกที่ทำผัดกะเพรา ทุกคนต้องทนกินอาหารซึ่งเค็มมากค่ะ
ด้วยความที่ครูเขาสงสารเราและเด็กเขาเมตตาเขาก็บอกแล้วก็ให้เราแก้ว่าทำแบบนี้นะเข้าไปสอนเราในครัวก็มีค่ะ
เราก็เริ่มใหม่ทำใหม่ค่ะพยายามปรับปรุง
พี่พึ่งเนี่ยเขาก็พยายามฝึกทำเรื่อย
จากกับข้าวที่เป็นอย่างสองอย่างผัดกะเพราผัดผักแรกที่เรารับประทานอย่างนี้นะคะ

เด็กก็จะได้เริ่มรับประทานอาหารที่หลากหลายมากขึ้น

ตอนกลางวันผมก็ไม่ได้เล่นที่ไหน ผมกับพี่มิวก็จะมาช่วยแม่ทำงานครับ
พอเด็กนักเรียนกินข้าวเสร็จผมก็จะมาช่วยแม่พึ่งล้างถาดข้าวครับ
จากพี่พึ่งเป็นแม่ครัวแล้วนะคะพี่พึ่งเนี่ยนะคะเขาจะช่วยกวาดบริเวณโรงเรียนเนี่ยค่ะ

แล้วก็ต้นไม้ทุกต้นในโรงเรียนนี้ค่ะที่มันเป็นแปลงเนี่ย
เราทำให้ด้วยความเต็มใจค่ะเพราะเรารักทั้งครูและโรงเรียนที่ให้โอกาสเราค่ะ
พอมาถึงช่วงโควิดโรงเรียนปิด ก็เลยไม่มีรายได้
ครูจอยเขาปลูกกระชาย
แกก็ให้ไปปลูกกระชายบ้านแกวันละสามร้อย
ซึ่งงานพวกนี้เราไม่เคยทำมาเลย
แกก็ทำไม่เป็นแรกเราก็ต้องสอนแกก่อน
วันแรกที่ไปทำนี่ระบมปวดไปหมดทั้งตัวค่ะ
เวลาที่แม่ไปรับจ้างครูจอยทำงานในดงกระชายค่ะ

เราเองก็มีโรคประจำตัวเป็นความดัน
บางครั้งอาการความดันเราเหมือนมันจะกำเลิบ
คือมันตาลายเวียนหัวใจสั่น
เป็นความดันก็ปวดหัวเวียนหัว
ก็ไม่ได้ไปหาหมอล่ะค่ะเราก็ห่วงแกเนอะ
พอหนูเห็นแม่เป็นลมที่ดงกระชายค่ะ
หนูกลัวว่าแม่จะเป็นอะไรไปค่ะ
ที่เป็นห่วงก็ในส่วนของพี่พึ่งเนี่ย
ก็ส่วนห่วงเรื่องโรคประจำตัวของเขา
ความดันสูงของเขาเนี่ยค่ะ
แล้วในส่วนของเด็กนะคะ
ก็ห่วงเรื่องถ้าเขาจบจากโรงเรียนนี้ไปเนี่ย

แล้วเขาจะมีค่าใช้จ่าย
มีเงินในการเรียนหนังสือต่อไปไหมอย่างนี้ค่ะ

ฉันจะขายข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอด

ซึ่งไม่ต้องกวนทางโรงเรียน
และครูจอยให้คอยช่วยเหลือดิฉันค่ะ
แล้วก็จะเป็นทุนการศึกษาให้เด็กได้เรียนต่อค่ะ

เพื่ออนาคตเขาเอง
แม่พึ่งเขาดูแลหนูดีค่ะ

เด็กน้อยนะลูกนะเดี๋ยวอาจจะต้องพูดคุยถึงปมชีวิตที่เราเผชิญกันมา
แม่พึ่งตอนนั้นนะครับยังเป็นมีคู่ชีวิตอยู่นะครับ

ก็ปรึกษากันเหมือนกันสองคนผัวเมียว่าอยากมีลูก

แล้วก็ได้มาเจอกับเด็กคนนึงครับสวรรค์ส่งมาจริง

น้องมิ้วอยู่ในห่อผ้าแบบนั้นเลยเหรอครับแม่พึ่ง

แม่เขาเอาห่อใส่ห่อผ้า ไม่ได้ใส่เสื้อ
เล็บเนี่ยเหมือนกับเขาไม่ได้ตัด

แม่ตัดใจเลี้ยงเอาไว้แล้วก็พยายามที่จะเลี้ยงประคบประงมธนุถนอมมาอย่างดี
เหมือนกับแม่คนหนึ่งที่พึงปฏิบัติต่อลูกเลย
เราก็เลี้ยงเขามาด้วยความรักเลี้ยงให้เป็นลูกจริง
แล้วก็ไม่คิดจะให้เขารู้ความจริงว่าเขาไม่ใช่ลูกของเรา
แต่มาวันหนึ่งเขาก็รู้ว่าเขาไม่ใช่ลูกของเรา

แต่หนูมาย้ายโรงเรียนนะคะ ตอนอนุบาลสามค่ะ
แล้วที่โรงเรียนเขาถามประวัติแม่ค่ะ แล้วหนูก็ได้ยินค่ะ

พอได้ยินคำตอบนั้นจากปากแม่แล้ววันนั้นมิ้วรู้สึกยังไงยังจำได้ไหมลูก
หนูรู้สึกที่เสียใจทำไมแม่ถึงไม่บอกหนู
ถึงถ้าหนูรู้หนูก็ยังจะรักแม่อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ
ทำไมถึงไม่บอกความจริงกับลูกครับ

เพื่อนจะล้อว่าเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่
ครั้งแรกที่บอกบอกเขาใจก็คิดว่าตอนโตเขาจะทิ้งเราไหม

เด็กจะตามหาพ่อหาแม่เขาไหม

ในใจหนูคิดว่าหนูจะทิ้งผู้หญิงคนนี้ได้ไหมลูก

พวกเขาเลี้ยงหนูมาหนูจะทิ้งเขาได้ไงคะ

ส่วนผู้ชายอีกคนนึงหนึ่งหนุ่ม

ทุ่มหนึ่งแล้วเราก็เอาไอ้นี่เข้านอนมายืนเรียก
แม่ก็ตัดสินใจเดินไปดูเป็นเจ้าหยกแม่เอามาทิ้ง
เราก็เอาเข้าบ้านแต่รู้แล้วแหละว่าแม่แกคงทิ้งไปก็เลี้ยงมาด้วยความเต็มใจอะเนอะ
เพราะเอิญมามีวิกฤตอย่างนี้คุณผู้ชมปัญหาครอบครัวซึ่งเดินทางต่อกันไม่ได้
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องแยกจากกัน
เพราะฉะนั้นแม่พึ่งก็กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว

หลังจากนั้นมาเนี่ยไปอยู่วัดพักหนึ่ง
อาศัยใบบุญของพระเด็จพระคุณหลวงพ่ออยู่ได้สักพักพอดีท่านเจ้าอาวาส

เห็นบอกว่าระหกระเหินกันไปตายกันดาบหน้า
เหมือนไม่มีโดมอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ

ครับพ่อแม่ ก็มีมีแค่ไม้
เราก็ไอ้โต๊ะโต๊ะที่เขาตั้งอาหารนะเนอะ
เราก็ทำเป็นอย่างนี้บังหัวท้าย
แล้วเรากับลูกก็อยู่ในนั้น

ก็พอตอนเช้ามาก็เพื่อน

พอคำว่าเด็กไม่ได้เรียนหนังสือเนอะ

ก็คุยกับคุณครูที่โรงเรียนเมืองเก่ากำแพงแสนนะคะ
ครูว่าให้ไปรับพี่พึ่งมาก่อน
โรงเรียนเนี่ยมีบ้านพักครูอยู่สองหลังค่ะ
ก็เลยคุณครูนั่นแหละค่ะก็ไปช่วยกัน

แล้วพอครูจอยเขายื่นมือเข้ามาช่วยอย่างนี้ครับ

รู้สึกดีใจค่ะเหมือนท้องฟ้าเปิด
คือหนึ่งลูกเราจะได้มีที่นอน

นอกจากจะให้ที่พักที่อาศัยแล้ว
จอยไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับคุณผู้ชม
ปรึกษากันกับครูบาอาจารย์ในนั้นเห็นบอกว่า
ทางโรงเรียนให้เป็นแม่ครัวใช่ไหมฮะ

พี่พึ่งก็ทำไม่เป็นนะคะ
แต่ก็คือคุณครูก็ต้องช่วยกันสอนก่อนเลยว่า
ว่าพี่พึ่งทำอันนี้นะใส่อันนี้ก่อน
มาวันแรกก็เค็มมาเลย

ผัดกะเพรา ผัดกะเพราค่ะวันแรกที่เข้าไป
กินกันเค็มอย่างนั้นอีกกี่วัน

ใช่เทอมหนึ่งเต็มเต็ม

จืดจืดมั่งเผ็ดมั่งเค็มมั่ง

เด็กได้กินกับข้าวหลากหลายแล้วค่ะ

ถึงจะทำงานตามที่เขามอบหมายหน้าที่แล้ว
เห็นบอกว่าแม่ไปกวาดห้องลงห้องเรียน

เย็นเช้าเปิดไฟปิดไฟโรงเรียน
เราคิดว่าอันนี้มันน้อยนักที่จะตอบแทนโรงเรียน
ถ้าไม่มีโรงเรียนเราจะไปอยู่กันที่ไหน
แต่มันมีช่วงโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยสิ
โรงเรียนปิดทำยังไงกันล่ะแม่ก็แย่เนอะ
ก็อย่างว่าได้ครูจอยอีกอีเพิ่งไปทำสวนให้หนู อืม
ปลูกกระชาย ถอนหญ้า จ้ะ

แล้วได้วิชามาจากใครล่ะคะ

จอยให้โอกาสเพื่อเราจะได้มีตังค์มาเลี้ยงลูกของเรา
ในวันแรกที่ไปทำกระชายแม่เป็นลมใช่ไหมครับ

แดดมันร้อนและงานนี้เราเป็นงานที่เราไม่เคยทำ
มันปวดเมื่อยเลยนะมือนี้ก็เจ็บ
แล้วเราเป็นความดันเราก็อดทน
วันนั้นก็เป็นลม
ก็สองคนเนี่ยช่วยและเราเนี่ยไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่อยากให้เป็นภาระใครเลยแหละ
เด็กมาถึงเด็กบ้างลูกเด็กน้อย
จริงแล้วงานหลักของเราช่วยคุณแม่ทำอะไรบ้างลูก
ถอนยากระชายตอผักชี ถอนผักชีครับ

แต่ว่ารู้สึกสงสารแม่ค่ะ
แม่ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูหนูเลี้ยงดูน้องค่ะ

มิ้วมีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงที่แสนดีข้างหน้านี้ไหมลูก

ถึงแม่จะไม่ใช่แม่ของหนูจริง

อยากจะพูดอะไรกับแม่ไหมลูก

หนูเห็นแล้วหนูให้กำลังใจแม่ยังไงบ้างคะ?

ถึงยังไงแม่ก็ยังมีหนูกับน้อง
ถามเขาว่า หยกมิ้วถ้าแม่ตายแกอย่าทิ้งกันนะ

จริงแล้วเนี่ยแม่หวังอะไรในตัวสองคนนี้บ้างครับ
ไม่หวังเลยแม่ไม่ได้หวังให้หนูมาเลี้ยงแม่
จนแก่จนเท่าแค่ให้เป็นคนดีค่ะ

วันนี้แม่พึ่งมาในรายการถ้าได้เงินไปแม่คิดว่าจะนำเงินไปต่อชีวิตอะไรครับ
ตั้งใจว่าช่วงโรงเรียนปิดเทอม
เราจะขายข้าวเหนียวหมูทอดหมูปิ้งไก่ทอด
หน้าค่ายลูกเสือเพราะโรงเรียนเราอยู่ในค่ายลูกเสือ
ที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นทุนให้พวกเขา
อย่างน้อยมีเงินให้เขาในวันเราตายเนี่ย

เพราะยังไงมากน้อยคำที่เราสั่งสอนเขาเนี่ยเขาต้องเก็บเอาไว้มั่งแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่อบอุ่นในวันนี้ครับ

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าลูกจะไม่ใช่ลูกที่แท้จริงก็ตาม
แต่แม่พึ่งก็พร้อมที่จะมอบแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ลูก
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่พึ่งจากจังหวัดนครปฐม
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียว

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่พึ่งจากนครปฐมนะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วเชิญแม่พึ่งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้แม่มั่นใจเรื่องไหนแม่เลือกตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่ง อาหารกลางวันของนักเรียน
เรื่องที่สองจังหวัดนครปฐม
เรื่องที่สามภาษาไทยระดับชั้นป๓
เรื่องที่สี่โรงเรียนเมืองเก่ากำแพงแสน
เรื่องที่ห้าตั๊กสิริพร
เลือกอาหารกลางวันของนักเรียนค่ะ
เรื่องอาหารกลางวันของนักเรียนครับ
แม่พึ่งต้องเตรียมอาหารกลางวันสำหรับเด็กตั้งแต่กี่โมงครับ
โมงเช้าคือเข้าไปเตรียมของค่ะ

แล้วก็เตรียมพวกชามช้อนถาดที่จะต้องให้เด็ก
ส่วนใหญ่อาหารที่เราเตรียมมีอะไรบ้างครับ
เด็กเล็กก็จะเป็นต้มจืด
ถ้าเด็กปหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้เราก็จะมีผัดกะเพรา
ของหวานก็แล้วแต่บางวันแตงโมมั่งชมพู่มั่งค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องอาหารกลางวันของนักเรียนนะแม่นะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีข้าวสวยนะฮะแม่ผัดกะเพรา
มีไก่นะครับแล้วก็มีแตงโม
แตงกวาน้ำจิ้ม แล้วก็ถาดหลุม ค่ะ
เดี๋ยวแม่ก็จัดอาหารเหมือนที่ทำที่โรงเรียน นะครับ ค่ะ

และกติกาสำหรับข้อนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็คือ
จัดชุดอาหารกลางวันโรงเรียนจำนวนสิบถาดภายในเวลาสามนาที
ค่ะที่โรงเรียนเราทั้งหมดมีกับข้าวสองอย่างคือเผ็ดอย่างจืดอย่างหนึ่งแล้วก็ผลไม้นะคะ

หกสิบถึงหกสิบห้า ถาดค่ะ
โจทย์ข้อนี้แม่คิดว่าแม่ทำได้ค่ะ สู้ๆค่ะ

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ไปนะคะ๑ถาดครับ
แล้วนะฮะหนึ่งถาดครับเอาแล้วสตาร์ทถาด
หนึ่งรู้สึกถาดที่สองก็จะ

เ
ไก่สอแตงโมสองมีแตงกวา
น้ำจิ้มนะครับพร้อมเสิร์ฟเด็กนักเรียนเลย
นะครับสิบถาดด้วยกันนะฮะกี่ถาดแล้วบอกกับแม่ไว้นะลูก

มา
สี่

เลยลูก
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
เท่าไหร่แล้วลูก

ถาดแล้วครับ

ไป

เก้า เก้า

ครับระฆังลูก เออ

ได้ค่ะ ได้ ได้ไหมลูก

มั่นใจไหม ขอบคุณ ค่ะ

แม่ครับแม่

ครูจอยค่ะ ครูจอยเหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องจะเลือกเรื่องไหนให้ครูจอย
เรื่องที่เหลือคือเรื่องจังหวัดนครปฐม
ภาษาไทยระดับชั้นป๓
เรื่องโรงเรียนเมืองเก่ากำแพงแสน

ขอเชิญครูจอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ครับ ติดใจอะไรพี่ตั๊กสิริพร
น้ำเสียงของพี่ตั๊กเขามีพลัง
แล้วก็แกรักแม่ค่ะหนูก็รักแม่
เวลาพี่ตั๊กออกรายการเนี่ยครูได้ติดตามผลงานบ้างไหมครับ

เกี่ยวกับประวัติของคุณสิริพรอยู่ยอดครับคุณครู

ถ้าไม่พร้อมคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตั๊กสิริพรได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นจากเวทีสยามกลการในปีใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสอง
ตัวเลือกที่สองพศสอง
ตัวเลือกที่สามพศ๒๕๖๒
ตัวเลือกที่สี่พศสอง

สี่หรือสิบห้าประมาณนี้นะคะที่จำได้คร่าวๆนะคะ
ก็คิดว่าน่าจะถูกนะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขอตอบข้อ สามค่ะ
ตัวเลือกที่สามพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นพึ่มพำพึ่มพำนั่นหมายความว่า ได้ยินเพลงพี่ตั๊กมาตั้งแต่อายุประมาณนี้ใช่ไหมฮะ

ผมขอให้โชคดีครับครูจอยยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

มิ้วนะครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องจะเลือกเรื่องไหนครับ
เรื่องจังหวัดนครปฐม
ภาษาไทยระดับชั้นปสามโรงเรียนเมืองเก่ากำแพงแสน
ขอเลือกเรื่องโรงเรียนเมืองเก่ากำแพงแสนค่ะ
โรงเรียนเมืองเก่ากำแพงแสนนะครับ
ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องมิ้วมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตั้งแต่ปสามเทอมสองค่ะ
เดินสำรวจทั่วโรงเรียนหรือยังลูก
หนูคิดว่าน่าจะรอบโรงเรียนแล้วค่ะ น่าจะรอบโรงเรียนแล้วนะ
หนูห้องน้ำนี้เราผ่านบ่อยไหมลูก
บ่อยพอสมควรค่ะ ใต้ก๊อกน้ำลงไปเห็นไหมลูก
นั่นแหละเราเบอร์ภาพเอาไว้มันมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่เต็มไปหมดเลย
ค่อยเรียบเรียงนะลูกเพราะว่าคำถามมันอยู่ตรงสติ๊กเกอร์เนี่ยลูกรูปสัตว์ต่างนี่แหละ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บริเวณก๊อกน้ำนี้ ไม่มีสติ๊กเกอร์รูปสัตว์ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งลิง
ตัวเลือกที่สอง ฮิปโปโปเตมัส

ตัวเลือกที่สี่หมีโคอาร่า
ก่อนที่จะมาถ่ายรายการเมื่อเร็วๆนี้หนูเพิ่งจะไปผ่านตรงก๊อกน้ำตรงนั้นมาค่ะ
แต่หนูก็คุ้นตาฮิปโปกับหมีโคล่าค่ะ
หนูไม่มั่นใจช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ขอเลือกหมายเลขที่หนึ่งลิงค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งลิงครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
ให้โชคดีตอนนี้เหลืออีกหนึ่งหนุ่มลูกน้องชาย
จะเลือกเรื่องไหนให้น้องขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
คือเรื่องจังหวัดนครปฐม เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สาม
หนูขอเลือกภาษาไทยระดับชั้นป สาม ให้น้องค่ะ
ภาษาไทยระดับชั้นปสามนะครับ
ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องหยกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หยกลูกชอบเรียนวิชาอะไรเป็นพิเศษ

ภาษาไทยยากไหมสำหรับหยก

ตอนนี้คุณครูเนี่ยบอกให้เขียนคำศัพท์ภาษาไทยบ่อยไหม

วันนี้นะลูกจะมีคำมาให้หนูได้ลองอ่านดู

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งแพร่พันธุ์
ตัวเลือกที่สองสัมพันธ์
ตัวเลือกที่สามเมล็ดพันธุ์
ตัวเลือกที่สี่เผ่าพันธุ์
ผมชอบเขียนตามคำบอกคะแนนเกือบเต็มทุกครั้งเลยครับ
ในสี่คำนี้ผมเคยเห็นคำว่าเมล็ดพันธุ์

ข้อนี้ผมคิดว่าผมน่าจะตอบถูก
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ

ตัวเลือกที่สองสามพันครับ
ตัวเลือกที่สองสัมพันธ์ครับ

ตอนนี้ครบแล้วสี่ข้อนะครับคุณผู้ชม

ครอบครัวของแม่พึ่งนะครับจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
ตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่พึ่งนะครับ

นครปฐมว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูก

ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเดี๋ยวยังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้ก็อย่างที่บอกครับมาใช้โอกาสแล้วนะครับจะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นแหละครับมีแต่ได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่อง ภาษาไทยระดับชั้นป สาม ครับ
แม่ทิ้งผมไปตั้งแต่เล็กและแม่พึ่งเขาก็เลี้ยงผมไว้
จนตอนนี้ผมได้อายุเก้าขวบแล้วครับ
ตอนกลางวันผมก็ไม่ได้เล่นที่ไหน ผมกับพี่มิ้วก็จะมาช่วยแม่ทำงานครับ
พอเด็กนักเรียนกินข้าวเสร็จผมก็จะมาช่วยแม่พึ่งล้างถาดข้าวครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ คำใดเขียนผิด
ตัวเลือกที่สองสามพันครับ

ถูกถูกถูกถูกถูก

คำใดเขียนผิดก็คือสัมพันธ์นะลูก
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะที่ถูกต้อง
ตัวพันทอทงต้องไม่มีสละอุ
ครอบครัวของแม่พึ่งจากนครปฐม
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตข้อแรก
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

อาหารกลางวันของนักเรียนครับ
ครอบครัวฉันมีกันอยู่สามคนค่ะ
มีฉันแล้วก็ลูกฉันอีกสองคน
เด็กทั้งสองนี่จริงแล้วเป็นเด็กกำพ้า
น้องมิ้วเนี่ยค่ะพ่อแม่เขาเอามาทิ้งไว้หน้าบ้าน
สงสารเลี้ยงน้องมิ้วมาได้ประมาณสักสองขวบ
ก็มาได้น้องหยกมาเรียกหน้าบ้านค่ะ
พอเราเห็นแล้วก็เกิดความสงสาร
ก็เลี้ยงมาเหมือนอย่างกับลูก

เขาจะได้เติบโตไปเพื่อตัวเขาเอง

จัดชุดอาหารกลางวันโรงเรียนจำนวนสิบถาดภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงทำได้
มาลุ้นกันนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ทำได้นะฮะใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
สองนาทีสี่สิบวินาทีครับ
ทำได้แล้วนะครับสามแรงแข็งขันในวันนี้กับภารกิจนี้นะครับคุณผู้ชม
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิต
เพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

ครึ่งทางหลังนี้นะฮะอีกสองข้อที่เหลือมาลุ้นกันต่อนะฮะ
ขอให้โชคดีนะครับจากเรื่องตั๊กสิริพรครับ
จากพี่พึ่งเป็นแม่ครัวแล้วนะคะ
พี่พึ่งเนี่ยนะคะเขาจะช่วยกวาดบริเวณโรงเรียนเนี่ยค่ะ

ที่เป็นห่วงก็ห่วงเรื่องโรคประจำตัวของเขา
ความดันสูงของเขาเนี่ยค่ะ
แล้วในส่วนของเด็กนะคะ
ก็ห่วงเรื่องถ้าเขาจบจากโรงเรียนนี้ไปเนี่ย

แล้วเขาจะมีค่าใช้จ่ายมีเงินในการเรียนหนังสือต่อไปไหมอย่างนี้ค่ะ

ถูกแน่ ตั๊กสิริพรได้รับรางวัลนักร้องดีเด่น
จากเวทีสยามกลการในปีใด
ขอตอบข้อสามค่ะ
อ่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะ

ถูกข้อนี้นะฮะหนึ่งแสนบาท
แล้วไปลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทนะฮะ

ตั๊กสิริพรนี่นะครับได้รับรางวัลนักร้องดีเด่น
จากเวทีสยามกลการในปีพศ
ร้องไห้เลยโถแม่คุณ
ให้กำลังใจกันหน่อยให้กำลังใจกันก่อนครับ
ไม่ต้องร้อง ขอโทษค่ะ
พลาดไปหนึ่งข้ออย่าเพิ่งใจเสีย

จากข้อที่เหลือนี้ไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่มีโอกาสลุ้นเงินแสนจากเรื่องนี้ครับคุณผู้ชม
โรงเรียนเมืองเก่ากำแพงแสน
ตอนที่แม่ค่ะไม่มีที่อยู่ค่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าแม่เขาจะพาหนูไปที่ไหน
หนูก็นึกสงสารแม่นึกสงสารน้องค่ะ
เวลาที่แม่ไปรับจ้างครูจอยทำงานในดงกระชายค่ะ

แม่พึ่งเขาดูแลหนูดีค่ะ
หนูรักแม่พึ่งมากเลยค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
บริเวณก๊อกน้ำนี้ไม่มีสติ๊กเกอร์รูปสัตว์ชนิดใด
ขอเลือกหมายเลขที่หนึ่งลิงค่ะ

แสนบาทจะได้กลับไปหรือไม่ครับ
จากข้อนี้นะขอให้โชคดีนะครับ
ถูก

บริเวณก๊อกน้ำนั้นไม่มีสติ๊กเกอร์รูปลิงครับ
ทำไปได้แล้วนะคุณผู้ชมครับ
ข้อนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณแม่พึ่งนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาทและกุญแจต่อชีวิต
ดอก

ครอบครัวมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สามดอกกัน

ตอนนี้ต้องเลือกก่อนครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
ดอกรวมเป็นหกสิบวินาทีนะครับ
พร้อมแล้วไขครับ
หนึ่งดอกมาเลยลูก ไปครู
อีกดอกหนูจะไขไหม

ถูกแล้วครับ

จะได้เงินโบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่

คือ

พี่สาว

หมายเลขหนึ่งจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่
โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งคือ

และโบนัสหลังตู้หมายเลขสองคือ
หนึ่งหมื่นบาท
นี้เชียร์กันสุดตัวดี
โบนัสในตู้ที่เหลือนี้นะครับ

วันนี้นะฮะสรุปกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของแม่พึ่งจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นไม่น้อยเลยนะคุณผู้ชม
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทและข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ถึงแม้จะไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไข
แต่แม่พึ่งก็พร้อมที่จะทุ่มเทหมดหัวใจ

ทั้งสี่ท่านที่มาร่วมรายการของเรา

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็น
วันนี้ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนนะครับ

โอ้โห

ขายตั้งแต่บ่ายสามถึงห้าทุ่มค่ะ

จำนวนสามกระด้งภายในเวลาสามนาที